คุณผู้ชมคะในห่วงเวลานี้เนี่ยถือว่าเป็นห่วงเวลาสำคัญ
สำหรับพิธีพระราชพิธีบรมราชาพิเศษนะคะ
คือก่อนหน้านี้ก็จะมีการตักน้ำจากแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์จากทั่วประเทศ
บรรจุเอาไว้ในคนโทน้ำอภิเษก

คนโทน้ำอภิเษกทั้ง แปดสิบหก ใบ จากกรุงเทพมหานคร
รวมถึง เจ็ดสิบหก จังหวัดทั่วประเทศเนี่ยนะคะ
ก็มีการเชิญจากกระทรวงมหาดไทยค่ะ
เพื่อที่จะไปยังวัดสุทัศน์เทพวราราม
และทำพิธีเสกน้ำอภิเษกตามเลิกคือช่วงเย็นของวันนี้นะคะ
เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบเก้านาทีค่ะ
นี่เป็นบรรยากาศริ้วขบวนเชิญคนโทน้ำอภิเษก
ระยะทางรวมกว่า เจ็ดร้อยสี่สิบ เมตร
ที่ทั้งพร้อมเพลียงแล้วก็สมพระเกียรตินะคะ
ค่อยเคลื่อนขบวนจากกระทรวงมหาดไทย
มายังวัดสุทัศน์เทพวราราม
เพื่อทำพิธีเสกน้ำอภิเษกรวม

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย

พร้อมด้วยผู้เชิญคนโทน้ำอภิเษก แปดสิบหก คน
เชิญคนโทน้ำอภิเษกทั้งสิ้น แปดสิบหก ใบ
ประกอบด้วยคนโทน้ำอภิเษกจำนวน เจ็ดสิบเจ็ด ใบ
จากแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ หนึ่งร้อยเจ็ด แหล่งน้ำทั่วประเทศ
น้ำศักดิ์สิทธิ์จากหอศาสตราคมในพระบรมมหาราชวังกรุงเทพมหานคร

และคนโทน้ำสงมุรทาพิเศษจำนวนเก้าใบ
ซึ่งตักมาจากน้ำศักดิ์สิทธิ์จากเก้าแหล่งน้ำสำคัญของประเทศไทยนะคะ
โดยคนโทน้ำอภิเษกจำนวนทั้งสิ้น แปดสิบหก ใบ
จะได้รับการเชิญไปยังมณฑลพิธีเสกทำน้ำพระพุทธมนต์
ที่จัดวางไว้เบื้องหน้าพระศรีศักยมุณีพระประธาน
ในพระวิหารหลวงวัดสุทัศน์เทพวราราม
เพื่อเตรียมทำพิธีเสกน้ำอภิเษกรวม
ตามเลิกเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบเก้านาทีของวันนี้ค่ะ
และภายหลังจากพิธีเสกน้ำอภิเษกเสร็จสิ้นแล้ว
ในวันพรุ่งนี้นะคะ สิบเก้า เมษายน เลิกเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
คนโทน้ำอภิเษกทั้ง แปดสิบหก ใบ
ก็จะได้รับการเชิญไปเก็บรักษาไว้ณวัดพระศรีรัตนศาสดาราม
เพื่อรอนำขึ้นทุนกล้าวทุนกระหม่อมถวาย
ในการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกในวันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ต่อไปนะคะ
สำหรับวัดสุทัศน์เทพวราราม พระอารามหลวงชั้นเอก
ชนิดราชวรมหาวิหาร ถือว่าเป็นวัดแห่งแรกของราชวงศ์จักรีนะคะ

เป็นวัดที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช
รัชกาลที่หนึ่งโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สถาปนาขึ้น
โดยเลือกชัยภูมิที่ตั้งไว้ณใจกลางกรุงเทพมหานคร
พร้อมกับการออกแบบให้วัดแห่งนี้
เปรียบเสมือนดังสวรรค์ชั้นดาวดึง
มีพระวิหารหลวงเปรียบเสมือนเขาพระสุเมน
ซึ่งถือว่าเป็นแกนกลางของจักรวาลนะคะ
ถ้าเกิดเราย้อนไปเมื่อปี

เคยใช้เป็นสถานที่ทำพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์
ในพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาห้ารอบ
ของในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ
และในการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้
วิหารหลวงแห่งนี้ก็ยังได้ใช้เป็นสถานที่
สำหรับรวมน้ำอภิเษกจากทั่วประเทศ
ในการประกอบพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์อีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ
ซึ่งคุณผู้ชมก็สามารถติดตามการถ่ายทอด
จากโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจได้ช่วงเย็นของวันนี้นะคะ
เวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเป็นต้นไปนะคะ ใช่ครับ